คุณผู้ชมครับมาดูตำรวจเมืองขอนแก่น
ตามรวบตัวผู้ต้องหาที่ขโมยกางเกงในและก่อเหตุ

เอากางเกงในเหล่านั้นแหละมาดมแล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง

ภรรยารู้เพราะภรรยาไปเจอกางเกงในผู้หญิงหลายต่อหลายครั้ง

ก็ต้องเอากางเกงในผู้หญิงเหล่านี้เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเสร็จแล้วก็เตือนสามีบอกอย่าทำอีกเลยเดี๋ยวถูกจับได้นะ
ท้ายที่สุดเป็นผู้ต้องหาก็ถูกจับตามระเบียบนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหอพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนกลางเมืองตำบลในเมืองอำเภอขอนแก่น
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ชายคนนี้เดินกางร่มแอบย่องเข้าไปในหอพักนะครับ

ซึ่งมีชุดชั้นในของสุภาพสตรีตากเอาไว้หลายสิบตัว
ทั้งยกทรงและกางเกงใน
แต่เขาจะเลือกเอาเฉพาะกางเกงในนะครับ
แล้วก็ยัดใส่กระเป๋ากางเกงจนเต็มเลย

เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดคือช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพขอนแก่นลงพื้นที่สืบสวน

สามารถติดตามจับกลุ่มได้ภายในบ้านพัก

อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปบอกขโมยจริง
แล้วก็เอามาดมเอามาช่วยตัวเองนะครับ

แล้วก็ระหว่างที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มนั้นนะครับ
ภรรยาของผู้ต้องหาก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ

ภรรยาก็เล่าให้ตำรวจฟังเหมือนกัน
บอกว่าเห็นชุดชั้นในของผู้หญิงหลายต่อหลายครั้ง

แล้วก็ตัวเองก็เป็นคนนำไปทิ้งทุกครั้ง
แล้วก็พยายามเตือนสามีอยู่ตลอดนะครับ

ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหารักทรัพย์
เคหสถานในเวลากลางคืนต่อไปนะครับ